วัยรุ่นไม่พอใจรอปภหมู่บ้าน
คือรอปภหมู่บ้านเขามีหน้าที่ในการดูแล ความปลอดภัยในหมู่บ้านอยู่แล้ว
รถไหนมาจอดตรงนี้เขาก็ต้องไปตรวจสอบว่าปลอดภัยหรือเปล่าใช่ไหม
แต่ว่ามีรถจักรยานยนต์เขามาจอดในที่ห้ามจอด

รถจักรยานยนต์คันนี้ยังเบิ้ลเครื่อง

ก่อให้เกิดความรำคาญบางทีลูกบ้านนี่เป็นคนแจ้งไปเองนะ
เขาไม่ได้ไปเตือนเองเจ้าหน้าที่รอปภนี่ต้องไปแจ้งให้
แต่รอปภกลับถูกวัยรุ่นทำร้ายจนบาดเจ็บนะครับภาพจากกล้องวงจรปิดภาพนี้
แสดงให้เห็นเหตุการณ์ในช่วงนี้แหละครับคุณ
กลุ่มวัยรุ่นสามคนรุมทำร้ายร่างกายรอปภ.
โดยสามารถบันทึกภาพหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่น
ใช้ทั้งเท้ากระทืบไปบริเวณใบหน้า

จนล้มลงไปนอนหมดสติ

เอาเก้าอี้ไปฟาดที่บริเวณศีรษะของรอปภ.

เนี่ยมาเนี่ยต่อคนนี้มาต่อเลย
นะครับนี่คนนี้

เที่ยงกมลภูมิกับการสถานีตำรวจภูทรรัฐนาธิเบศ
ได้ทำการสอบสวนเยาวชนชายอายุ ยี่สิบ ปี สองคน
หลังติดตามตัวได้ก็ดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ตามตัวได้ที่บริเวณหลังอาคารแปดคอนโดเอื้ออาทร
ทั้งสองคนให้การรับสาภาพว่า
ได้รวบกับนายวิศนุทัพพึ่งผู้ต้องหาที่ยังหลบหนีอีกคนนึงเนี่ย
รุมทำร้ายร่างกายนายเจษดาจันกล่ำอายุ สี่สิบสอง ปี

เนื่องจากไม่พอใจที่นายเจษดาเข้ามาต่อว่า

แล้วก็กล่าวตักเตือนเรื่องเร่งเครื่องยนต์เสียงดัง
พากันรุมทำร้ายก่อนจะแยกย้ายกันหลบหนี
จนตำรวจสามารถควบคุมตัวได้ในที่สุดนะครับ
เหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำของวันก่อนสองวันก่อนนะ

ภายในโครงการหมู่บ้านแห่งหนึ่งย่านประชานิเวศ

ซึ่งหลังเกิดเหตุนางสาวอำภากาแซ่ลิ้มอายุ สามสิบแปด ปี

ก็ได้นำหลักฐานเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดภาพนี้แหละครับ
เข้าแจ้งความกับตำรวจจนนำไปสู่การสอบสวนดังกล่าว
เรื่องต้นตำรวจก็จะเร่งติดตามผู้ต้องหาอีกคนหนึ่ง
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
สงสารคือสลบไปแล้วหมดสติไปแล้วก็ยังโดนต่อเนี่ยนะฮะ